แต่ว่าไม่ได้ระบุพิกัดอย่างละเอียดแต่ว่าในภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเมาแล้วก็ไประรานชาวบ้านจนพลเมืองดี
ก็ต้องมารุมแล้วก็รวบตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือเมานะคะ ทำร้ายผู้หญิงด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็เหมือนกับไปกระชากทองจากคนอื่นที่แบบอยู่ดีไปกระชากทองเขาอะ
แล้วก็เมาอารวาสโวยวายไปดึงกุญแจรถ
จากรถคนอื่นที่เขาจอดอยู่อะค่ะ นี่ค่ะจนทำให้โอ้โหฟางเส้นสุดท้ายก็คือ
ไปทำร้ายผู้หญิงนี่แหละก็เลยถูกพลเมืองดีล้อมแล้วก็รวบตัวเอาไว้นะคะ
คลิปนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะคนก็เลยวิจารณ์กันเยอะ
ประเด็นก็คือนี่คือปัญหาของความเมาเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้คือทำร้ายผู้หญิงนะคะ ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่คือประเด็นของการเมา
เมาแล้วจะมีอาการลักษณะแบบคนอื่นเขาเดือดร้อนอะ
แล้วคุณเมาแล้วคุณขับรถด้วย อืม ครับ อ่าก็เรียบร้อยไป ใช่ค่ะ
ก็ต้องเจอการระงับเหตุลักษณะแบบนี้ไปนะครับ